ไปดูนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งของสถาบันนี้

แล้วเธอทำท่าทำท่า
จะกระโดดน้ำลงไปฆ่าตัวตายฮะ ลงมาซัก เดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง เข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะ โอ้ยใจหายใจคว่ำ

ใจหายใจคว่ำตั้งแต่ข่าวแรกเลยครับ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงที่พยายามจะกระโดดสะพาน
ข้ามลำน้ำทวนเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองยะโสธร

แต่ตอนที่เข้าชาร์จตัวครับ
โทรศัพท์มันตกน้ำไปนะฮะ

เจ้าหน้าที่จับใจความแต่ประโยคที่ว่า
ไม่อยากอยู่ในโลกนี้อีกต่อไป

อายุสิบแปดเป็นชาวตะบนพระเสา

พอบอกพ่อบอกแม่นะฮะบอกผู้ปกครอง

แล้วมักจะถูกบ่นว่าเป็นคนใช้เงินเปลือง

ก็เลยมาที่สะพานจะกระโดดน้ำตาย
แต่พลเมืองดีเนี่ยมาพบซะก่อนครับ

ฮะเครียดเรื่องหยัง เรื่องเรียนบ่หรือเรื่อง

เปลืองเงิน

อืมแม่แล้วถ้าหนูทำอย่างนั้นไป

แบบนี้บอกว่าผู้ก่อเหตุมีอาการซึมเศร้ามานานแล้วนะครับ
เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
และผู้ก่อเหตุมักจะบ่นเรื่องเงินนี่แหละ
แล้วก็มีปัญหากับทางบ้านอยู่บ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุเช่นนี้นะครับ